คนบันเทิงพร้อมใจกันเข้ารับรางวัลคนดีศรีสยามค่ะ
ให้กับผู้ที่มีผลงานเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมและประเทศของเราค่ะ
รางวัลยานสังวรคนดีศรีสยามจัดขึ้นโดยโครงการเฉลิมพระเกียรติองค์ราชัน
เพื่อมอบให้กับบุคคลที่มีผลงานเป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ
อีกทั้งยังปฏิบัติตามรอยพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ซึ่งเหล่าคนบันเทิงพร้อมใจเข้ารับรางวัลอย่างพร้อมหน้าเลย
ไม่ว่าจะเป็นคุณเก๋ชนระดา จุ๋ยวรัทยา แป้งออนจิรา ดูสัญญา
ตรินเศรษฐโชค พิมแขกุญชรณอยุธยา
ฟันดี้ฝันเด่นจัญญาธนากรและโก้วสินด้วยค่ะ
ด้านสาวแป้งนะคะที่เดินสายปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำ
ก็เผยว่ารู้สึกยินดีกับรางวัลที่ได้รับ
แล้วก็จะเดินสายทางธรรมอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่านอกจากจะทำให้จิตใจสงบขึ้นแล้ว
ยังทำให้มีความคิดด้านบวกมากขึ้น

เจ้าตัวขอย้ำแบบชัดๆว่า
ไม่อยากแต่งงานและไม่อยากมีลูกอีกแล้ว

สิช้ำมาหรือเปล่าหรือแบบอะไรหรือเปล่านะคะ

สุขกับชีวิตสดส่วนนะคะ

คือจริงพยายามปีหนึ่งปกติมันจะไปนั่งสมาธิประมาณแบบ

ซอยแบบครั้งละสี่วันห้าวันอะไรอย่างนี้

เวลาอยู่บ้านนั่งสมาธิสวดมนต์อะไรอย่างนี้

เรารักษาความรู้สึกของตัวเองได้ด้วยตัวเอง

คือเปิ้ลก็อายุขนาดนี้มันก็ต้องมีคนคุยด้วยบ้างอะค่ะ

เพราะว่าอยากแต่งงานอีกไหมไม่อยากแต่งงาน

ก็เลยไม่ได้รีบที่จะแบบ

อยากจะบอกว่าไม่ได้มีใครเป็นตัวเป็นตน

เรียกว่าดูนานดีกว่าครับ